ทุกสายตากำลังจับจ้องไปที่การตอบคำถามต่อสภาสหรัฐของนายมาร์คซักเคอร์เบิร์ก

หลังจากที่มีกรณีข้อมูลส่วนตัวผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รั่วไหลออกไปมากถึง แปดสิบเจ็ด ล้านบัญชีนะครับ
แล้วเชื่อกันว่าข้อมูลเหล่านี้อาจตกไปอยู่ในมือของรัสเซียแล้ว
นั่นหมายความว่าคนที่ใช้ เฟซบุ๊ก ทั่วโลกอาจจะถูกดึงข้อมูลไปใช้โดยที่ไม่รู้ตัวได้ทุกคนเลยนะครับ

ข้อมูลเฟซบุ๊กกว่า แปดสิบเจ็ด ล้านบัญชี อาจตกอยู่ในมือของรัสเซีย
นี่เป็นแรงสั่นสะเทือนที่มาจากการเปิดเผยอีกครั้งของคริสโตเฟอร์ไวลี่
ที่เคยออกมาเปิดเผยกลวิธีของที่ทำงานเก่าตัวเองว่า
นำข้อมูลส่วนตัวเฟซบุ๊กไปใช้หาประโยชน์ทางการเมือง
ไม่ว่าจะเป็นความจงใจหรือไม่
แต่การเปิดเผยถึงความเสี่ยงว่าข้อมูลต่างๆอาจอยู่ในมือของรัสเซีย
ก่อตั้งเฟซบุ๊กจะต้องไปตอบคำถามต่อหน้ากรรมธิการสภาสาวรัฐ
ในวันที่ สิบ และ สิบเอ็ด เมษายนนี้
ปัญหาข้อมูลส่วนตัวในเฟซบุ๊กรั่วไหล
ไม่ได้เป็นประเด็นเฉพาะในผู้ใช้แถบอเมริกาหรือยุโรปอีกต่อไป
เมื่อเฟซบุ๊กยืนยันว่าข้อมูลเหล่านี้มีส่วนหนึ่งมาจากหลายประเทศในเอเชีย
และที่น่าสนใจคือประเทศในอาเซียนอย่างฟิลิปปินส์
ติดอันดับที่สองที่มีผู้ใช้เป็นเหยื่อการล้วงข้อมูลมากที่สุด
รองจากสาวรัฐด้วยจำนวนผู้ได้รับผลกระทบกว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสน บัญชี
ขณะที่อินโดนีเซียตามมาอยู่ในอันดับที่สาม และเวียดนามอยู่ในอันดับที่เก้า
แม้ไทยจะไม่ติดท็อปเทนแต่ก็มีแนวโน้มว่าอาจมีผู้ใช้หลงกล
อบข้อมูลส่วนตัวให้กับผู้ไม่หวังดีนำไปใช้ในทางที่ผิดโดยไม่รู้ตัว
ประธานฝ่ายปฏิบัติการของเฟซบุ๊กยอมรับว่า
เฟซบุ๊กยังทำหน้าที่ปกป้องข้อมูลผู้ใช้ได้ไม่ดีพอ
และในสัปดาห์นี้จะออกมาตรการเตือนผู้ใช้

ล่าสุดเฟซบุ๊คเปิดเผยว่า
ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าเฟซบุ๊ก
ส่งข้อความถึงผู้ใช้ทุกคน

เราเป็นหนึ่งใน แปดสิบเจ็ด ล้านบัญชีที่ถูกล้วงข้อมูลส่วนตัวหรือไม่
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน